อุทัยธานีค่ะเขามีแข่งเรือยาวประเพณี
แต่คุณผู้ชมคะลมแรงมากจนทำให้เรือล่ม
คุณผู้ชมไปดูภาพวินาทีชีวิตที่ฝีพายต้องพยายามที่จะเอาตัวรอดกัน
ฝีภายแต่ละท่านก็ต้องพยายามเอาตัวรอดนะคะ
คือจริงแล้วคลื่นแรงลมแรง
แล้วก็ฝีพายแต่ละท่านใช้แรงกายกันมาเยอะ
พอเรือล่มแทบจะหมดแรงกว่าจะช่วยเหลือตัวเองกันได้นะคะ
คุณธีรพงศ์หนึ่งในฝีพายทีมหงนคร
ซึ่งเป็นเรือที่ล่มในคลิปนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานไปแข่งกันที่เขื่อนระบำ
ตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์
และที่เห็นในคลิปคือการแข่งขันเรือยาวประเพณี ห้าสิบห้า ฝีพายรอบแรก
ออกตัวไปได้แป๊บเดียวเรือล่มเลยค่ะ
ฝีพายบอกว่าท้ายเรือล่ม ทำให้เกาะเรือยาก
ฝีพายแต่ละคนต้องรีบว่ายน้ำเข้าฝั่งแต่คลื่นแรง
ภาพที่เห็นแบบนี้หลายคนสงสัยว่าคลื่นแรงจริงเหรอ

แต่คลื่นมันแรงจริงนะแล้วลมก็แรงด้วยนะ

ขนาดฝีพายแข็งแรงกันเนี่ยไหว้เข้าฝั่งกันแทบไม่ไหว
ก็เลยต้องไหว้กลับไปที่เรือกันอีกรอบหนึ่ง
ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะว่ายน้ำกันแข็งแต่เจอคลื่นลมแบบนี้
ไม่รอดเหมือนกันนี่ยังดีนะคะที่สุดท้ายแล้วทุกท่านปลอดภัยดีค่ะ
มันคลื่นค่อนข้างแรงครับแล้วก็ พอออกตัวมาได้สักแป๊บหนึ่ง
มันก็เรือก็จมแล้วก็มันจมจากส่วนท้ายครับ
ปกติการเรือล่มเนี่ยเราเราจะเกาะเรือกันแต่ว่าพอจมจากส่วนท้ายเนี่ยครับ
เราเกาะเรือไม่ถึงทุกคนก็เลยพยายามช่วยตัวเองกันครับ
พยายามไหว้ให้ถึงฝั่งแต่ก็ก็ไม่ถึงครับ
เพราะว่าคลื่นมันแรงมากกู้ภัยมาช้ามาก
มาตรการการการกู้ภัยครับ เราต้องต้องมีเรือเร็วที่ว่าสามารถไปไปให้ถึงทันท่วงทีครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันสามารถเกิดได้ทุกสนามครับ อืมเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอดังนั้นเรื่องของการป้องกันอย่างชูชีพหรือเรือเร็วเวลาช่วยยามฉุกเฉินอะไรแบบนี้ค่ะ
สำคัญมาก คุณผู้ชมคะลมแรงขนาดไหนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ก็แล้วกัน เต็นท์อำนวย การ นี่ เต็นท์ ภาค ลมแรงแบบนี้ ค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันยึดขาเต็นท์เอาไว้นี่นะคะ ส่วน ประเด็นที่ว่า ทีมกู้ชีพกู้ภัยไปช่วยช้า หเอาละครับดูดูนะครับ ในระบบเครื่องทรงเครื่องเสียงดูให้หมดนะ ทีมงานไม่จะเฟสจะไบ จะ ไกล ท่าน ผู้ชมพี่น้องชาวเรือน่าจะรือไม่เนี่ยค่ะ
ทางทีมงานผู้จัดงานให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้นะคะ
ว่าสาเหตุที่เรือกู้ชีพไปช่วยได้ช้า
เป็นเพราะว่าเรือกู้ชีพก็เจอกับคลื่นลมแรงเหมือนกัน
ยืนยันว่าทีมงานเตรียมมาตรการรองรับเหตุการณ์แบบนี้

แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัย

แต่ก็ยังดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรมากนะคะ